ได้ข่าวว่าได้แฟนเด็กเลยห้าปี
คืออยากมีแฟนที่โตกว่าเรา
เพราะว่าคิดมาเสมอว่าคนที่โตกว่าเรา

มีมีแฟนฝรั่งมาจีบนะแต่ไม่มี

มีคุยกุ๊กกิ๊กมากกว่าค่ะแต่ว่า

ใช่เพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องกลับบ้านเราเนี่ย
ความรักที่เรามีอยู่จะเริ่มกลายเป็นความลำบากใจแล้ว

ใช่ก็เลยคิดว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเรายังอยู่คนเดียวได้เลยอะ
เอ็มแค่ไม่ชอบความอ่อนแอที่ความรักมาทิ้งไว้ให้เอ็มแค่นั้นเอง
แล้วสุดท้ายก็คือได้มาเจอคนนี้เจอที่นี่

ก็คือจริงแล้วไม่ใช่ว่าไม่ก่อนหน้าที่จะเจอแฟนคนนี้

อกหักมาแต่ตั้ง ปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าเราจะไม่ปิดตัวเอง

เราจะไม่เจอใคร ใช่ สุดท้ายเออ
แต่พ่อล่ะพ่อเขาอยากให้ลูกเป็นโสด
คุณพ่อครับตอนตอนไม่มีแฟนก็ถาม
แต่พอมีแฟนก็ห่วง
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่

มาครั้งแรกพ่อไม่ยอมมองหน้าเลย

แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็คงกลัวว่า
ผู้ชายที่กล้าเข้ามาหาขนาดนั้น

เออแล้วเนี่ยลูกเขยพ่อเป็นไงบ้างอะ

แฟนของคุณอายุเพิ่งเบนเจอร์เพศเหรอฮะ

อย่างนั้นแหละ แต่วุฒิภาวะล่ะวุฒิภาวะ
วุฒิภาวะถือว่าผ่านเลยค่ะ

ถ้าผ่านพ่อได้นี่ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ
พ่อเคยพูดกับเอ็มว่า

ก๊อฟเป็นผู้ชายที่มีความคิด

แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มากกว่า อืม

ความที่เราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะคิดยังไง

คุณพ่อคุณแม่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกยังไง

อายุเยอะกว่าอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วมันเป็นการที่เราคิดไปเอง

เขาเป็นคนอารมณ์ดีตลก

เอ็มก็เลยรู้สึกว่าเวลาเอ็มมองเขาอะ

คือเอ็มเคยคิดว่าถ้าเอ็มจะมีแฟนหรือจะมีคู่ชีวิตเอ็มอยากได้คนที่ เหมือนพ่อเอ็มมากที่

อันนี้เหมือน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอ

เพราะว่ายังอยากเก็บไว้ให้คุณพ่ออยู่

เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าหน้าเหมือนนะแต่ตอนนี้มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือน
พอไปดูหน้าเหมือนกันจริง ๆ ด้วยอะ มีแต่คนทักอะ
วันที่เด็กกว่าตั้งห้าปีมาขอแต่งงานโอ้โหความรู้สึกมันกระชุ่มกระชวยมากขึ้นไหม

อันนี้ก็ยังโอเคนะมีเด็กมาขอฉันแต่งงาน
คือเขาเคยคุยกันกับคุณพ่อ คุณพ่อถามเขามาคำหนึ่งตอนที่เขาคุยกันว่าจะมาขอเอ็มแต่งงาน
คุณพ่อถามว่าพร้อมแล้วเหรอ เขาก็งง พ่อหมายความว่าไงครับ
พ่อถามว่าพร้อมแล้วเหรอหน้าดุเลยเขาบอก
ถ้าพ่อหมายความว่าฐานะทางการเงินก๊อฟไม่พร้อมครับ อืม
พ่อไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพร้อมหรือยัง
พ่อหมายความว่าพร้อมที่จะหยุดกับเอ็มแล้วหรือยังหรือเปล่าครับ
ถ้าพ่อถามแบบนี้ ก๊อฟตอบได้เลยว่าก๊อฟพร้อม
เออนี่แหละรอฟังคำนี้แหละ เออนางก็ต่อปากต่อคำเนาะ
อาจารย์ก็ให้กำลังใจอย่างหนึ่งว่าเอ็มในดวงชะตานี้มีนะว่า
มันจะมีจุดที่มีวิกฤตในการที่จะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุข
ในช่วงประมาณปีสองร้อยหกสิบตั้งแต่เดือนสิงหากัญญาไปเนี่ยสองปี
ก็แปลว่าปีสองพันหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ถ้าในช่วงนี้เอ็มกับคนรักสามีในอนาคต
ที่ได้แต่งงานกันแล้วเนี่ยผ่านวิกฤตไปได้ยาว
แต่ถ้าผ่านไม่ได้อันนี้อาจารย์เคยบอกแล้วนะว่ามันต้องเจอ
และไม่ใช่แค่เอ็มคนเกิดราศีธนู ต้องเจอเรื่องอย่างนี้
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาวเสาโคจรทัพราศีเกิด
ของคนเกิดราศีธนูและเล็งมิถุน
ราวประมาณกลางปีสองร้อยหกสิบไปสองปีครึ่ง อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิด

ไปไหนไปกันไปเที่ยว
ใช้ชีวิตให้อิ่มกันก่อนแบบสองคน
ใช่ เขาก็วางแผนเป็นสเต็ป อืม ฮะ
แต่ราศีไหนช่วงนี้หัวใจจะกระชุ่มกระชวย
มีโอกาสมีแฟนเด็ก
ที่จะได้คู่อายุน้อยนะก็มีนะหนึ่ง
ชาวราศีธนู
ชาวราศีตุล
ชาวราศีกุม

สุขภาพร่างกายอุบัติเหตุอะไรอะแล้วมาขมวดท้ายด้วยว่าอาชีพที่เหมาะสมอะไร
ดวงชะตานี้ดาวอายุในดวงชะตาเนี่ยเนื่องจากว่าเกิดวันศุกร์อายุคือดาวอาทิตย์เป็นอริกับดวงชะตา
เมื่อดาวอาทิตย์เป็นอริกับดวงชะตาเนี่ยดวงตาข้างขวาต้องสั้นเอียงเจ็บตาข้างขวามีปัญหาเรื่องตาข้างขวา
สองถ้าจะเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นโครงสร้างใหญ่ๆของร่างกายเช่นหัวใจตับปอดม้ามแต่เป็นเมื่ออายุมาก
เพราะเป็นคนที่มีดาวอังคารเป็นมหาอุดเนี่ยแปลว่าเป็นคนมีกำลัง กำลังกายเนี่ยแข็งแรง
และดวงตาดวงตาและฝันมันต้องมีปัญหา

ฟันเหรอคะตอนนี้ยัง ก็มีเสียวๆฟันนิดหน่อย
ปัญหามันจะยาว แค่เรื่องเรื่องของฟันเนาะ
ตาชอบปวดตาค่ะ แล้วก็ปวดไปถึง

แต่ชอบปวดแล้วก็ลามไปจนถึงปวดหัวด้วย
ไมเกรน เวลาทำงานต้องระวัง

มีอะไรอยากจะถามเห็นบอกว่าตั้งใจไว้

แล้วถ้าเอ็มทำงานที่อยู่หลังกล้อง

เอ็มต้องเป็นผู้กำกับ ที่ไม่ใช่ออกมาโผล่ หน้า เด่นชัดหรือว่าปรากฏหน้าข้างหน้าเนี่ยจะชัดเจน

แล้วรวมถึงในอนาคตจะเปิดโรงเรียนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ
โรงเรียนในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องสรรพสิ่งไม่ใช่เป็นโรงเรียนแบบมัธยมมหาวิทยาลัยไม่ใช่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
พุธมาจากภพกัมมะ จะได้เท่าทันมันนะ แล้วอย่าไปหลงกับอารมณ์ชั่วคราวที่วูบวาบเกิดขึ้นเพราะชาติภพสัมพันธ์เพราะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม เออดีรู้ไว้จะได้
เหมือนเนื้ออดีตชาติที่เคยเป็น
แล้วพอไปเผลอกายเผลอใจนะชีวิตพัง

แต่ประเด็นสำคัญคือรู้งี้ต้องให้ของคุ้มครองตัวแล้ว

สนใจค่ะเพราะเพิ่งไปมาเอง นี่แล้วอธิษฐานเอา
นวลไปอธิษฐานจิตที่คำชโนธอยากได้ไหม
แล้วถ้าเอ็มจะพูดจากับใครแล้วให้มีเสน่หมตามหานิยมนี่เลย

เวลาทาจะเอาไปขายของ ทาที่ไหนอะคะ
หนูได้ไปนะพูดจากับผู้ชายไหนอยู่หมัดทันที

สุดท้ายน้องเอ็มขาฝากข้อคิด
ชีวิตหนูตกผลึกอะไรมาบ้าง

เอ็มอยากบอกให้คนที่คิดอยากจะทำ
ทำอะไรก็ตามให้ทำเพื่อตัวเอง
อย่าไปทำเพราะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้

พอวันหนึ่งไปทำมาสวยแล้ว

คือเอ็มอยากให้คิดว่าให้เขาทำให้ตัวเอง

สิ่งนี้มันก็ยังอยู่กับเรา
ใช่การรักตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ
เป็นอีกหนึ่งลูกไม้ที่จะหล่นไกลต้น
หรือใกล้ต้นมันอยู่กับเราด้วยคุณผู้ชม
ตอนนี้เขามุ่งมั่นที่จะมาทำงาน
ในสิ่งที่คุณพ่ออาจจะเคยทำไว้
เอ็มทำต่อในหน้าที่ผู้กำกับ

มันทำให้เราเห็นหลังจากที่คุยกับเด็กคนนี้
เราเคยเห็นเขามาตั้งแต่ตัวเล็ก
แต่วันนี้พอเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจ

พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์
ตัวเอ็มแล้วก็น้องชายต้องบอกว่าเป็นลูก
ที่มีหน้าที่ตัวเอง
แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้วเราล่ะคะหน้าที่เราคืออะไร
เราก็ต้องมองที่หน้าที่ของเราแล้วก็ทำให้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด เราเชื่อ
คนเราทุกคนเกิดมาจะมีคำว่าปม

ดาวของเราในค่ำคืนนี้ก็มีคำว่าปม
ตั้งแต่เด็กแม้กระทั่งเหมือนกับเขา
บอกว่าพ่อเขาไม่เคยไปส่งเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว
จริงแล้วทุกคนพยายามจะสร้างปมขึ้นมา
แล้วก็ให้เป็นจุดอ่อนของชีวิต
แต่ถ้าวันนี้เราลองตัดปมเหล่านั้นออก

ชีวิตเราน่าจะมีความสุขมากขึ้น

เราจะเห็นว่าเขาตัดปมของเขาได้ออกหมดเลยฮะ
แล้วก็ทุกครั้งที่เขาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเขา

มาพร้อมกับความว่าไม่โกรธไม่อะไรเลย

แล้วเราจะสร้างปมกันไว้ทำไมล่ะฮะ
สมัยนี้เป็นยุคสมัยที่โลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมาย

ถ้าไม่ตั้งสติและขาดศรัทธา
เอ็มเนี่ยเป็นลูกของคุณหม่ำที่ที่ชีวิตก็เป็นตลก
แต่ชีวิตของคุณหม่ำจริงแล้วก็ต่อสู้มาก
เป็นคนที่เราต้องชื่นชมเขาว่าคือมีชีวิตของความเป็นนักสู้
ส่วนตลกนั้นคือบทบาทและหน้าที่หนึ่งที่เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุด

วันนี้เขามีทายาทที่จะมาได้สืบมรดกของจิตวิญญาณ
และที่สำคัญก็คือว่าชีวิตของเอ็มที่มาร่วมรายการวันนี้
จะเป็นตัวอย่างให้กับคนหลายคนได้เฝ้ามองแล้วก็บอกว่าเออเราร่วมสมัยกัน
ยุคในจิตวิญญาณที่มีการเรียนรู้
แล้วคุณล่ะอยู่ตรงไหนของชีวิต
เขามีสติที่จะรู้ได้ว่ากำลังจะทำอะไร

แต่ที่สำคัญผมก็ไม่สามารถที่จะได้เป็นผู้กำหนดชีวิตเขาได้

ก็หวังว่าจากนี้เป็นต้นไปอะไรที่จะเกิดขึ้น
ถ้ามีสติถ้ามีศรัทธามีความมั่นใจ

คำวงคำเหลาค่ะ ขอบคุณค่ะ มีครอบครัวที่เข้มแข็งต่อไป ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรงทาง ขอบคุณค่ะ
ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี วันนี้สวัสดีค่ะ คุณบุ๋มตีรักรักการดีค่ะ โตขึ้นฉันจะเป็นตัวตัวเอง
ฉันจะไม่ยอมเป็นเช้าท่าหลังให้ผู้ชายคนไหนมาบงการชีวิตฉัน

เยอะเลยเยอะ ความ รักเอาความรักสิ
ผู้ชายคนไหนเป็นหนังสือที่แบบไม่กี่หน้า
อ่านชึบชับปุ๊บจบเออเบื่อ
วางเก็บ จบ จริงตัวเองอย่างนี้เลย
แต่ถ้าเกิดต่อไปแล้วจะมีเราแล้วทำให้ฉันต้องทุกข์มากขึ้น

อาจารย์ใช่เลยเนี่ยหนู
คุณนี่ตัดขนหมาจนซื้อบ้านได้แถวเบฟรีฮิลล์เหรอฮะ

ของเจนที่เป็น

เขายังบอกว่าพิจิกมันอยู่เป็นโสดจะ
จะได้แต่งงานมีผัวเป็นตัวเป็นตนไหม?